กลางถนนแถวแถวพระรามสี่นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด เมษายนตามเหตุการณ์เนี้ยที่เราเล่าไปครับ
มันมีคนตายมันมีคนเจ็บเพราะว่ามีปืนกันด้วยไงคะ
ถูกยิงตายหนึ่งคนบาดเจ็บไปสี่คน
ล่าสุดวันนี้ก็คือออกหมายจับค่ะ
ออกไหมจับทางฝั่งของอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจเก้าคน
ตำรวจไปค้นบ้านจับได้แล้วเจ็ดคน
ตำรวจทองหล่อค่ะก็ไปควบคุมตัวนายเวียรศักดิ์วงศรีอายุ
นายปรีชาจันแสงอายุ
เป็นอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจ
นะคะก็เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารแขวงพระนครใต้
หลังจากมีการอนุมัติหมายจับอะค่ะ
ก็เก้าคนนะคะข้อหาร่วมกันมั่วสุมโดยมีอาวุธเป็นเหตุ
ทำให้มีผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คือไปตามความคืบหน้าคดีด้วยตัวเองเลยนะคะ

ก็ต้องมีการขยายผลเพิ่ม
ก็จะต้องดูใครเป็นคนยิงจนทำให้มีคนตาย
อันนี้ก็โดนข้อหาเพิ่มฐานฆ่าผู้อื่น

แล้วก็คำให้การนำไปประกอบในสำนวนด้วย

เราออกหมายจับในข้อหามั่วสุมไว้ก่อนครับ
ส่วนพยานหลักฐานที่จะได้เพิ่มเติมในวันนี้

ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการจะเพิ่มพยานหลักฐาน
ที่สามารถนำไปสู่ให้เราออกหมายจับในส่วนของการ

ถ้าสอบสวนและขยายผลมีการรับว่าเป็นคนยิงก็คือน่าจะ

ประเด็นนะครับเริ่มแรกเนี่ยเป็นการมั่วสุมนะครับโดยมีอาวุธ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนี้ผมก็เน้นย้ำฝ่ายสืบสวน
ไม่ต้องรีบออกหมายจับในข้อหาฆ่าคนตาย

ในในประเด็นนี้จะมีอยู่ในหนึ่งในเก้าหรือเพิ่มเติม
ก็ก็เดี๋ยวรายงานพี่น้องสื่อมวลชนทราบต่อไป
นี่ค่ะก็คือในภาพรวมมันเป็นการมั่วสุมกันโดยมีอาวุธ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เก้าคนที่ถูกออกไหมจับเป็นข้อหาในภาพรวม
ทีนี้ก็ต้องขยายผลว่าใครจะโดนข้อหาฆ่าคนตาย
ใครเป็นคนยิงจะเป็นหนึ่งในเก้าคนนี้

เดี๋ยวอันนี้ต้องรอติดตามเพิ่มเติม

ควบคุมตัวนายธีรชัยบัวผันสะน้อยอายุสี่สิบ
นายคุณากรขวัญทองอายุ ยี่สิบห้า ก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้
ข้อหาเดียวกันนะคะร่วมกันมั่วสุมโดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ครับ
จากนั้นตำรวจสนทองหล่อไปค้นบ้านพักของนายกฤษดาน้อยสิริสุขอายุสี่สิบ
ก็เป็นทางอาสาสยามรวมใจอะค่ะซอยริมทางรถไฟสายเก่า
จากการตรวจค้นไม่มีสิ่งผิดกฎหมายมีชุดมูลนิธิกู้ภัยป่อเต็กตึงอยู่ชุดหนึ่ง
มีเสื้อที่มีตราสัญลักษณ์ของทางมูลนิธิกู้ภัยสยามรวมใจสองตัว
มีบัตรประจำตัวของทางมูลนิธิสยามรวมใจหนึ่งใบนะคะ
ทุ่มสิบห้าค่ะ หัวหน้าทีมสยามรวมใจนายจิรวัตรบรรเจิดวัฒนกุลอายุสี่สิบ
พร้อมด้วยนายกฤษดานายฤทธิรุธมูลทองชุนอายุยี่สิบเก้าก็ถูกจับนะคะ
คือตอนที่นายจิรวัตรที่เป็นหัวหน้าทีมสยามรวมใจลงจากรถ
นักข่าวก็พยายามจะถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เขาก็ตอบแค่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ
คือตอนนี้อย่างที่บอกว่าออกหมายจับเก้าใช่ไหมคะ
จับได้แล้วเจ็ดนะคะถามว่าเหลือใคร
เหลือนายพัฒนันชาติไทยอายุ สามสิบเก้า และนายจักริดดวงรัฐมาลีอายุ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้อยู่ระหว่างการติดตามตัวค่ะ